ไปทานบะหมี่กันแบบไซส์จุใจเลยอยู่ที่ไหนบ้านผมพิศนุโลกครับ
นี่คือหน้าตาของเจ้าของร้าน แล้วก็บะหมี่ไซสยักษ์
เอาใจสายกินเส้นนะครับเมนูขึ้นชื่อของร้านคือก๋วยเตี๋ยวนายลอง
วงเล็บหน้ายักษ์ หน้าโหดจริง หน้าโหดมาก
เอาล่ะแต่ใจดีนะพี่แกร้านนี้เขาอยู่ในตัวเมืองพิศนุโลก
เจ้าของร้านชื่อคุณจรรย์เจริญรัฐนะครับ
เขาเล่าว่าทุกวันจะมีลูกค้าประจำมาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านมากมาย
แต่ร้านเป็นร้านเล็กโต๊ะไม่พอทำให้ลูกค้านั้นผิดหวังก็ไปบ่อยครั้งอยู่เหมือนกัน
แล้วบางคนก็ไม่กล้ามาเพราะว่าบางทีมันตากแดดร้อนบ้าง
แกเลยเกิดไอเดียส่งตามบ้านตามออฟฟิศไม่ธรรมดานะเพราะว่าไอเดียของแกนี่บะหมี่ชามยักษ์แบบนี้
ห่อพลาสติกอย่างดีแล้วก็ขึ้นมอไซค์ส่งถึงบ้าน
โอ้โหหลายคนติดอกติดใจเพราะว่ามันทานได้ถึง เจ็ดถึงแปด คน

ใช่ครับถ้าไปที่บ้านก็ทานยกครัวอร่อยอิ่มน้ำกันเลยทีเดียว
ถาดหนึ่งประกอบไปด้วยอะไรบ้างบะหมี่ยี่สิบก้อนน้องใบตองไข่ต้มอีก
หมูแดงหนังหมูเกี้ยวทอดคลุกเคล้าและปรุงรสด้วยน้ำหมูแดงเพิ่มความอร่อย
แล้วที่สำคัญน้ำซุปมีให้เลือกนะสองอย่างแบบธรรมดากับแบบต้มยำ
ราคาบะหมี่ทานยักษ์อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หากใครอยากกินแบบธรรมดาเพราะว่ามันถาดยักษ์กินไม่หมด
บาทแบบเป็นถุงก็มี ใช่แล้ว ถุงเล็กถ้วยเล็กจานเล็กก็มี
สำหรับชาวพิศนุโลกอยากไปทานกันก็จดไปเลยนะครับหมายเลขนี้โทรกันไปสั่งได้ตอนนี้พี่แกก็ยังขายอยู่นะครับ
อยากจะทานไซส์ใหญ่ก็สั่งไป สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าอยากจะสั่งเป็นถุงก็ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ